นี้เนี่ยเกิดขึ้นเป็นเหตุสลดเป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ระดับ หก
เข้าไปบุกยิงแฟนสาวขณะที่ปฏิบัติหน้าที่
ศูนย์ล้างไตเทียมที่โรงพยาบาลพระนั่งเก้าจนเสียชีวิต

จุดที่เกิดเหตุก็คือที่ห้องล้างไตทางช่องท้อง
ด้านหน้าห้องเนี่ยก็มีรูกระสุนปืนยิงผ่านทะลุกระจกออกมาข้างนอกหนึ่งรูนะคะ
แล้วก็มีปลอกหัวกระสุนตกอยู่ภายในห้องล้างตาอีกสี่ปลอก
จากจุดที่พบปลอกกระสุนก็เจอผู้บาดเจ็บเป็นผู้ชาย

ทราบชื่อก็คือนายเกรียงไกรอยู่ไพรอายุ สี่สิบเอ็ด ปี

ซึ่งตอนนี้อาการยังคงทรงตัวนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตคือนางสิริขวัญทองเล็กอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ
ถูกยิงสามนัดเข้าที่บริเวณทั้งลำตัวหน้าอกแล้วก็บริเวณแก้มซ้าย
ซึ่งผู้เสียชีวิตเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการของศูนย์ฟอกไต
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยนะคะก็ได้ไปพบนายสวรรค์สุขสนิท
เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย อยู่หน้าอาคารที่เกิดเหตุ ครับ
ก็เล่าแบบนี้ค่ะเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าช่วงเก้าโมงเนี่ย
นายเกรียงไกรก็ซึ่งเป็นคนที่ยิงเนี่ยนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่โรงพยาบาล
บอกกับรอปภบอกว่าวันนี้ปวดฟันจะมาหาหมอฟัน
หลังจากนั้นก็เดินไปที่อาคารสามจะไปหาหมอ
แต่พอผ่านไปหนึ่งชั่วโมงค่ะ
นายเกรียงไกรมือยิงก็เดินกลับมาที่ห้องทำงานของแฟน
หลังจากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นสี่นัด
รอปภก็ทราบว่า นายเกรียงไกรเนี่ยก่อเหตุยิงแฟนสาว

เคยเห็นนานแล้วหลายเดือนแล้ว

เมื่อเช้านี้เขาก็เดินผ่านแต่ทักทายกับคนนู้น

เขาบอกว่าไปทำฟัน

ใช่เขาก็เดินไปทางนู้นแหละนู่นไปนู้นไปหาหมอนู่นน่ะ
แล้วก็เห็นเขาเดินมาก็เดินมาดีอยู่นะ
เขาเดินกลับมาหาน้องเขาเขาก็เดินมาดีอยู่
เดินมาพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปทำไงนะ
เขาก็เดินขึ้นไปได้ยินเสียงปืนแค่นั้นแหละ
มีพี่เขามีพิรุธไหมวันนี้ไม่มี

ทางด้านของนางพัทรดาผู้นาคแล้วก็นางขวัญเรียมผู้นาค
แม่แล้วก็ยายของนางสิริขวัญผู้เสียชีวิต

แทบใจสลายเพราะว่าเป็นเวลาเดียวกัน
กับที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างของนางสิริขวัญ

จากนั้นผู้สิทธิ์ข่าวได้สอบถามมูลเหตุ
และแรงจูงใจของปมสังหารในครั้งนี้

จึงทราบว่านายเกรียงไกรและก็นางสิริขวัญเนี่ย
แต่งงานอยู่กินฉันสามีภรรยามาแล้วประมาณหนึ่งปี
แต่ว่านายเกรียงไกรมีนิสัยขี้หึงมาก
ถ้าลูกสาวของตนกลับบ้านผิดเวลานิดหนึ่ง

แล้วก็บางครั้งฝ่ายชายก็ลงมือทุบตีลูกสาวเป็นประจำ
และช่วงกลางดึกของวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา

บอกว่าถูกนายเกรียงไกรทำร้ายร่างกายอีกแล้ว
ซึ่งผู้เป็นแม่เองก็ไม่คิดว่าจะเป็นการคุยกันครั้งสุดท้ายกับลูกสาว
เพราะปกติแล้วลูกสาวจะเป็นคนเงียบ
ไม่ค่อยจะเล่าปัญหาชีวิตอะไรให้ฟังครับ

เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ก่อน

หลานมาจะบอกว่าเขาเป็นคนขี้หึง

หนูอึดอัดเขาได้แต่พูดอย่างนี้

อย่างอื่นเขาไม่เคยพูดให้ฟังเลย
นิดเดียวก็ไม่เคยรู้เลย
มาเขาก็พอกราบเสร็จเขาก็จะกอด
แม่หนูมาหาแม่ไม่ค่อยได้นะงานหนูเยอะ
จะพูดแค่นี้นะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอีก
แล้วก็เนี่ยมาวันนี้กำลังขายของอยู่ก็โทรมา
คนที่โรงพยาบาลก็โทรไปบอก

ค่ะ ซึ่งทางผู้กำกับสภรัตนาธิเบศ
พันธุ์ตำรวจเอกกิติศักดิ์เที่ยงกมล
ก็บอกว่ามีการไปสอบถามเพื่อนของผู้ตาย
ได้ข้อมูลว่าผู้ตายมีปัญหากับฝ่ายชายมาตลอด

เพราะว่าทั้งคู่อายุห่างกันสิบห้าปี
ซึ่งทางด้านฝ่ายชายก็เลยกลัวว่า
ฝ่ายหญิงจะมีผู้ชายอื่นมาเกี่ยวพันธุ
ยุ่งเกี่ยวรวมถึงทั้งคู่ช่วงหลังแยกกันอยู่

แล้วก็ที่สำคัญการก่อเหตุ

เพราะว่ามีการโทรศัพท์ไปสั่งเสียกับเพื่อนที่ทำงาน
คือที่กรมราชธรรมบอกว่าให้ทำงานต่อด้วย
ส่วนปืนที่ใช้เนี่ยนะคะก็เป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมาย

หก ก็เลยมีปืนประจำตำแหน่งนะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของห้องล้างไตนะครับ
ผู้ก่อเหตุก็เป็นแฟน
ก็แต่งงานกันไม่นานแล้วก็ เลิกลากัน
มูลเหตุก็เป็นเรื่องของการตามง้องอนกัน
ตรงนี้ได้คุยกับเพื่อนของผู้ก่อเหตุ
ว่าเขาก็มีการเหมือนไลน์บอกหรือโทรกัน
ยังไม่ได้ดูรายละเอียดแต่ว่าพี่ไปนะ
พี่มีทรัพย์สินตรงนู้นตรงนี้พี่ลาก่อนนะอะไรอย่างนี้
ได้พูดกับเพื่อนที่ที่ได้สักถาม
ที่เกิดเหตุที่เพื่อนราชธรรมที่มารอดูเหตุการณ์
นอกจากนี้นะคะผู้สื่อข่าวของเราก็ยังได้ข้อมูล

บอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายเองก็จะเล่าเรื่องของฝ่ายชายให้ฟัง
บอกว่าเวลาที่ฝ่ายชายดื่มสุราก็จะขาดสติ
แล้วก็เหมือนกับว่าหวาดระแวงตลอดเลย
ว่าผู้หญิงจะมีหนุ่มคนอื่นมาเกี่ยวพันธุ
แล้วก็บางวันผู้ตายเองก็มีรอยจ้ำเขียวช้ำตามเนื้อตามตัว
ก็คืออาจจะโดนฝ่ายชายทำร้ายมานะคะ